ชาวบ้านบอกว่าคนนี้สุดจริงจัดจ้านในย่านนี้
คือตำรวจสพนขามที่ชนบุรีเนี่ย

ไม่พอใจหาว่าตำรวจมายึดพื้นที่
เข้าออกซอยลำบากเพราะไม่พอใจ
เอามือถือมาถ่ายคลิปด่าตำรวจเลยบอกว่า
ที่ทำงานของคุณคือโรงพักไม่ใช่บนถนน
ถ้าแน่จริงยิงผมมาสิ เฮ้ย
ถ้าถ้าผู้กองไม่ให้ผมเข้านี่แสดงว่าผู้กองละเมิดสิทธิ์ผมนะ
ผมต้องการเดินเข้าไปในซอยนั้นน่ะ ฮะอันนี้ถ่ายผมใช่ไหม

ผมต้องการจะเดินไปอีกบ้านหลังนึงเนี่ย

พื้นที่ทำงานของคุณคือโรงพัก

ถ้าคิดเอายึดเอาตรงนี้เป็นพื้นที่ทำงานเนี่ย

ข้างในน่ะยิงออกมาเลยนะ

พี่เฮ่อถอนหายใจเหมือนตำรวจเลยค่ะ

แต่สายหน้าแล้วก็พูด

แกพูดไปถึงเรื่องสิทธิ์ตำรวจละเมิดสิทธิ์ประชาชน

ต้องรู้หน้าที่ของตัวเองก่อนนะคะถูกไหมคะหน้าที่

ตรวจตราความเรียบร้อยถ้าเขาไม่มา

นี่ค่ะคุณผู้ชมคลิปนี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์
เยอะเอาจริงนะทัวร์ลงคนที่
ถ่ายคลิปนั่นแหละเจ้าของคลิปนั่นแหละ
เล่ารายละเอียดของคลิปให้ฟังช้าชัดแบบนี้
คุณผู้ชมผู้ชายคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยเขาบอกว่า
คือเขาไม่โอเคกับตำรวจสพนขามนะ
ที่มาตั้งด่านตรวจข้างถนนตรงนี้ไม่พอใจค่ะ
ตำรวจบอกว่าเอาไม่เป็นไรแล้วแต่คุณแล้วกันนะคะ
ตำรวจก็สายหัวอย่างเดียวอธิบายว่ามาทำหน้าที่มาทำหน้าที่
ชายคนดังกล่าวไม่พอใจค่ะคือจะเข้าไปในซอย
แล้วหาว่าตำรวจยังไม่ให้ไปตำรวจบอกเดี๋ยวนะ
ผมยังไม่ได้ไม่บอกยังไม่ได้บอกเลยว่าไม่ให้เข้าไป
คุณจะเดินเข้าไปก็เข้าไปสินี่ค่ะแล้วสุดท้ายไม่พอใจค่ะ
ว่าตำรวจจะยึดพื้นที่นู่นค่ะลามปามไปถึงนู่นเลย

ตรงนี้ไม่ใช่ที่ทำงานคุณที่ทำงานคุณคือโรงพักอะ
หลังจากที่คลิปนี้ถูกแชร์ออกไปรู้ไหมคะ
ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นว่าไงบ้างเอาตัวอย่างนะตัวอย่างนะ
ฟังเสียงเหมือนคนเมาตำรวจน่าจะตรวจแอลกอฮอล์หน่อยนะ

บางคนก็บอกว่าทำไม
ทำไมไม่จัดการคนพวกนี้ เที่ยวเกะกะระรานตำรวจไปทั่ว
ลักษณะแบบนี้เรียกว่าเข้าข่ายขัดขวาง
การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่หรือเปล่า นะคะ ครับ
แจ้งความเอาผิดได้นะคะครับนี่